ไปนครปฐมกันหน่อยวัดสว่างอารมณ์แต่ใกล้ช่วงแห่เทียนพรรษาแล้ว
จะพาไปดูมิติใหม่แห่เทียนพรรษายุคใหม่กับเด็กไทย
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย

ก่อนแชททำใจให้สงบก่อนนะลูกนะ
เข้าวัดกันก่อนนะจ๊ะวัดสว่างอารมณ์นะคะอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ทางโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ค่ะและโรงเรียนคลองทางหลวงนครปฐม
เขาจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาก็จะมีนักเรียนมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากเลย
ที่น่าตื่นเต้นและสร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียนก็คือการแห่เทียนพรรษา
คุณจำได้ไหมตอนเด็กเวลาเราอยู่โรงเรียนคุณครูมักจะให้เราเนี่ยไปร่วมกิจกรรมตาม จำได้ครับ

เป็นวันที่ต้องหยุดเรียนเลยนะ แล้วไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน ถูกต้องใช่แล้วค่ะเนี่ย
นี่คือการแห่เทียนพรรษารอบพระอุโบสถนะคะแตกต่างจากรูปแบบเดิม
เนื่องจากว่าที่อื่นเนี่ยเขาก็แห่กันทั่วไปแต่ที่นี่เขาเปิดเพลงขวัญใจของเด็กนักเรียนนั่นก็คือ

เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยังรักแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
ยังบ้านจะยังไปจะไม่

เป็นการแห่เทียนพรรษาที่น่าจะถูกอกถูกใจเด็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
ส่งยางแบดและเทียนพรรษา
แห่ยังแบะเอ้ยไม่ใช่ เออ โอ้ย

แหละเรื่องของวันพระใช่ไหมความสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างแบบนี้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องเอาใจน้องหนูในยุคใหม่สมัยใหม่ด้วย
แล้วก็มีการแห่เทียนพรรษาไปแบบนี้
ต่อมาก็มีการเต้นบัสโลปหนึ่งรอบ
อุโบสถด้วยนะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธี
นี่อันนี้เด็กโตหน่อยก็จะออกมาเต้นบัสโลปแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วและงานนี้พระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาส

ท่านเตรียมเงินขวัญถุงมาแจกจ่ายค่าขนม

กับเด็กนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ

ได้กันไปนี่พร้อมกับถุงยางชีพสำหรับเด็กอีกด้วยเห็นไหม
คุณได้ทำทานให้กับน้องที่โรงเรียนต่ออีกด้วย
โอ้สาธุพระอาจารย์แป๊ะ

แถวที่ไปต่อคิวนั่นน่ะขอตามไปต่อคิวด้วยได้ไหม
ขวัญถุงที่พระอาจารย์ท่านให้มา ใช้หมดแล้ว เป็นไง
งั้นเปิดดูขวัญถุงคุณตั้งพันหนึ่ง
อ๋อมันจะสิ้นเดือน
มีโอกาสไปร่วมบุญกันได้กับพระอาจารย์แปรและวัดสว่างอารมณ์ที่นี่